คุณผู้ชมที่จังหวัดปราจีนบุรีจะพาไปดูชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบจากต้นกล้วยแปลก
ลกและที่สำคัญเพื่อเป็นการสื่อสารที่ตรงเป๊ะตามเป้าหมายอาจารย์เริงมาด้วย
คนนี้แหละครับอาจารย์เริงครับลูกประคำเต็มคอ

ยังดีอยู่แต่อาจารย์แกเป็นนักสื่อสาร
สื่อสารกับสิ่งลี้ลับวิญญาณ
เอาครับคุณผู้ชมครับที่ตรงนี้คือบ้านหนองปลือบ้านเลขที่สองสองหมู่แปดตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นบ้านของคุณยายบุญศรีร้อยกรองอายุเจ็ดสิบสองปี
บ้านหลังนี้เขาพบไปปีกล้วยออกเครือกลางลำต้น
ก็เลยไปเชิญอาจารย์เริงมาช่วยทำพิธีให้หน่อย
อาจารย์เริงก็ทำพิธียดเทียนลงในขันน้ำมนต์
แล้วยังไงรู้ไหมแกบอกว่ามันเป็นลวดลายที่มันไปตรง
ไปตรงอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง
ไปตรงกับอายุของคุณยายบุญศรี
มันเป็นอะไรที่ตรงกันเป๊ะเลย

บังเอิญเป็นเรื่องที่บังเอิญ

ยายบุญศรีเคยเห็นไหมไอ้กล้วยแบบนี้
ยายบอกว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยกล้วยออกเขือแบบนี้มาก่อน
เดี๋ยวยายคะคุณยายยังแข็งแรงมากเลยคุณดู

ยายบอกว่าก็คิดว่าน่าจะมาให้โชคกับครอบครัวของยาย
ไปถามคุณศรีชนร้อยกรองลูกสาวของยายบุญศรีก็เล่าว่า
ก่อนที่จะพบกล้วยออกเครือกลางลำต้นแบบนี้ฝันเห็นพญานาคโผล่มาที่สระน้ำที่บริเวณบ้าน
แล้วก็ใกล้กับต้นกล้วยที่ออกเครือกลางลำต้น

เอางี้ละกันตัวเธอแล้วก็คุณยายก็เตรียมแล้วล่ะจดเอาไว้นะบ้านเลขทงเลขที่อะไร
แล้วอะไรก็ตามที่เห็นในขันน้ำมนต์บางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์เริง
นั้นบอกก็ว่ากันไปดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วย
ร้องไห้อะดิ คุณไปโทษอาจารย์เริงได้ยังไง
อย่าโกรธผมนะ ผมว่าแฟนพันธุ์แท้อาจารย์นะ ไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เริง คุณรู้ว่าตอนแรกอะดิฉันจะไม่เชื่อที่
คุณพูดแต่ว่าคุณพูดบ่อยจนดิฉันคิดว่าคุณ คุณน่าจะเจ็บปวดจริง

เพราะฉะนั้นคือคุณก็พิจารณาดูก่อนพิจารณาตัวเอง

แล้วเดี๋ยวมาที่ไทยรัฐทีวีทำตัวไม่ถูก